เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยเด็ดมากนะคะ
เป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดพยาวที่เขาล่ำลือกันเลย
พิสูจน์ความอร่อยกันเลยค่ะ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นกุ๊กเก่าที่สร้างชื่อเสียงให้หลายร้านในพยาวมาแล้วด้วยนะคะ
ก็คือเฮียเหม่งหรือว่านายอุเทนวงชัย
เล่าให้ฟังบอกว่าก๋วยเตี๋ยวโคขุนร้านนี้เนี่ยเปิดมาหนึ่งปีแล้ว
รสชาติความเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อให้ความเข้มข้นกลมกล่อมกับน้ำซุป
เคี่ยวกระดูกเป็นครึ่งข้อนวันเลยนะคะ
รวมถึงรสชาติของเนื้อเปื่อยที่มันนุ่มลิ้นด้วย

ลูกชิ้นก็จะคัดเฉพาะเนื้อสดใหม่เลยนะคะ

มันจะได้รสชาติที่มันเข้มข้นถูกปากถูกใจนักชิมหลายคน
ราคาไม่แพงชามละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
แต่ถ้าใครที่ไม่ทานเนื้อร้านนี้ก็มีเมนูหมูไก่แล้วก็มีข้าวให้เลือกทานด้วย
ใครอยากจะแวะไปชิมความอร่อยนะคะไปกันได้เลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวโคขุนดอกคำใต้ค่ะ
อยู่ริมกว้านพยาวตรงข้ามวัดกลางน้ำนะคะ
โทรสอบถามได้เลยเปิดเก้าโมงจนถึงสี่โมงเย็นค่ะ นี่แหละครับ
มีทั้งเมนูเส้นเมนูข้าวเขาก็มีเหมือนกัน
เนื้อตุ๋นของเขาเนี่ยนะตุ๋นได้ที่
โอ้โหละลายในปากแต่ไม่ละลายในชามนะ
นั่นน่ะสิละลายยังไงก็ไม่รู้นะ
เข้าไปละลายใน แต่ว่าละลายท้องเรามากเลยเดี๋ยวพักกันก่อนอีกครู่เดียวคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าจะมีอะไรมาให้ติดตามกันอดใจรอกันค่ะ